คราวนี้แพ็คเกจเป็นแสนนะคะ
บอกได้ของไม่ตรงปกแล้วไม่ได้มีคู่เดียวนะคะ

สำหรับคู่แรกวันนี้นะคะคือคุณ
ณัฐธินีโคคำกับคุณนครินทร์ตรินวุฒิพงศ์คุณนฤพรโชติช่วงและคุณสอนศักดิ์สวัสดิยากรมากันพร้อมกันเลยสองคู่ เอาหลักฐานไปร้องเรียน
ภพเหลืองประเสริฐเจ้าของเพจสายไหมต้องรอด เพราะว่าสองคู่นี้จ้าง organize จัดงานเจ้าเดียวกัน
และงานก็ออกมาไม่ตรงปกเหมือนกันเลย
เขาบอกว่ากำหนดการงานแต่ง ยี่สิบสาม ตุลาคม

ทั้งคู่ก็มองว่าเอองานก็โอเคงานเนี่ยดูสวยดูมีความใส่ใจเลย
ดูดีมากเลยก็เลยตกลงเลือกแพ็คเกจ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท
ก็คือประมาณห้าหมื่นกับหกหมื่นเนาะมัดจำเอาไว้

เธอบอกรู้สึกสังหรณ์ใจยังไงไม่รู้แปลก

คุณเชื่อไหมบ่าวสาวคู่นี้ขับรถจากสมุทรสาคร
ไปดูงานที่ราชบุรีเพราะสังหรณ์ใจ
ก็ไม่มีความผิดปกติอะไรงานก็สวยดีโอเคดี
ก็เลยวางใจแต่พอถึงวันงานยี่สิบสามตุลาคมเท่านั้นแหละค่ะ
โอ้โหแทบช็อก สิ่งที่เลือกกับสิ่งที่ได้มันคนละเรื่องกันเลย
แต่ให้ทำไงได้อะก็ถึงวันงานแล้วอะจะมาเปลี่ยน
มาแก้ตอนนั้นก็ไม่ทันก็ต้องดำเนินงานต่อไป

เขาบอกเอ้าตกลงกันไว้ห้าทุ่มอะพอจ่ายปุ๊บออกไปเลยเหรอ
คุณสองทุ่มอะสองทุ่มนี่พิธีแบบบนเวทีเพิ่งจะจบเองไหมอะ
เพราะวงที่จ้างมาลงตอนสามทุ่มบอกว่าอ๋อถูกจ้างมาแค่เวลานี้
ดูสิ่งที่คุยกับสิ่งที่ได้เป็นไงคะ
เหมือนเป็นภาพเดียวกันแต่งบคนละราคาไหม
มีผ้าเหมือนกันแต่ความสวยงามต่างกันลิบลับเลยอะ
หลังเลิกงานเธอก็เลยเอาเรื่องราวนี้ไปโพสต์เตือนไว้ในกลุ่ม
บอกว่าจะฟ้องพวกเธอกลับบอกว่างานแต่งก็แต่งเสร็จไปแล้ว
ก็ควรจะปล่อยให้ผ่านไปหรือเปล่างานก็จัดให้ไม่ได้เทซะหน่อย
คุณควรไปโฟกัสอยู่กับความสุขหลังแต่งงานซะมากกว่าไหม
จะไปโฟกัสทำไมทำไมไม่โฟกัสชีวิตหลังแต่งงานล่ะ
แล้วพูดมาได้ไงคะแต่งงานเมื่อพร้อมเขาพูดมาได้ยังไงก่อน
เขาบอกเจ้าสาวทุกคนว่าแต่งงานเมื่อพร้อมค่ะ
หนูไปทำลายอนาคตเขาหนูโพสต์ประจานเขา
หนูไม่รู้จักเหรอพรบคุ้มครองอะพรบคอมพิวเตอร์รู้จักไหม
เขาจะฟ้องหนูหนูทำลายชีวิตเขาพังเขาจะทำลายชีวิตหนูค่ะ
เจ้าสาวทุกคนโดนการข่มขู่ไม่มีใครกล้าออกมาเป็นหนูคนแรกค่ะ
ที่ออกมา อีกคู่นึงค่ะคุณนฤพรกับคุณสอนศักดิ์นะคะ
ก็บอกเลยว่าของเขาเนี่ยเลือกแพ็คเกจแค่งานเช้า สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท
มีการจัดแต่งสถานที่ขบวนแห่ขันหมากอุปกรณ์ดำเนินพิธีจนเสร็จ
คือเหมือนกันเลยค่ะจ่ายมัดจำไว้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
พอถึงวันงานไม่มีอะไรตรงตามที่ตกลงเอาไว้สักอย่าง
คนทำพิธีก็ไม่มีให้แล้วออร์แกไนซ์ก็ส่งข้อความมาทวงเงินที่เหลือด้วย
โดยเขาบอกว่าไงรู้ไหมคะ ถ้าคุณไม่จ่ายภายใน ยี่สิบ นาทีนี้ ว่าไงฮะ
จะขนของทุกอย่างกลับดูดูสิ่งที่เลือกกับสิ่งที่ได้ค่ะ
ภาพซ้ายและภาพขวาเห็นไหมคะและยี่สิบนาทีบอกว่าถ้าไม่โอนมาที่เหลือเนี่ย
จะขนของกลับแล้วคุณเขาจะแต่งกันยังไงอะ
เขาก็ต้องโอนเพื่อให้พิธีมันดำเนินต่อไปได้จนจบอะค่ะ
พิธีส่งลาของจะไม่ครบแจกันดอกไม้ไม่มี อ่า
เทียนที่เขาบอกว่าจะให้ก็ไม่ให้แล้วก็หมอนกาบอะค่ะไม่มี
ต้องเอาแก้วน้ำแก้วพลาสติกมาใส่เป็นแจกันดอกไม้
แล้วก็พวกอาหารที่เขาจะให้มาใส่บาทมาไม่ทันค่ะ
แต่ว่าดีที่ทางบ้านเตรียมไว้แล้วขันหมากเอกไม่มีเลย
ที่เป็น ที่เขา confirm ว่าจะมี พานประดิษฐ์อะค่ะ
แต่ว่าเป็นพานวัดนะคะที่มาที่ได้รับมา
สินสอดอะค่ะปกติเขาจะวางแล้วก็มีผ้าห่อ
แล้วก็ให้แม่เจ้าสาวเก็บ อันนั้นไม่มีเลยค่ะ
เงินสินสอดก็วางตั้งแต่ต้นพิธี ยันจบพิธีเลยค่ะ
อย่างที่บอกนะคะว่ามีอีกหลายคู่เลยที่เคยเจอฤทธิ์ของออร์แกไนซ์เจ้า
คุณดูหมอนรองไหว้ อันนี้หมอนนอนนะ
หมอนหนุนที่เตียงนอนต้องเอามาขัดแบบแก้ขัดไปก่อนนะคะ
เขาบอกมีหลายคู่จริงที่โดนออร์แกไนซ์รายนี้จัดงานแบบไม่ตรงปก
แต่ทุกคนก็กลัวโดนพรบคอมเหมือนที่ผู้เสียหายคู่แรกเขาเล่าให้ฟังอะค่ะ
ก็เลยไม่เคยมีใครออกมาดำเนินคดีเลยนะคะ
เพื่อความเป็นธรรมเราก็ต้องติดต่อไปทางออร์แกไนซ์
ว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นมันจริงไม่จริงยังไงบ้าง

การจัดงานเป็นความพึงพอใจของทั้งสองฝ่าย
เพราะในวันจัดงานลูกค้าก็จ่ายเงินที่เหลือจนครบแล้วนี่
การที่เขายอมจ่ายเงินที่เหลืออีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ก็แปลว่าเขาพอใจงานใช่ไหมล่ะเขาถึงได้จ่าย

อันนี้ขอยอมรับว่าเป็นข้อผิดพลาดจริง

ไม่ใช่ไปประจานกันแบบนั้น
อยากจะเอาเรื่องเหมือนกันนะอันนี้ผมพูดตรงๆเลย ผมเสีย หายมากแล้วลูกค้าเนี่ย เข้ามายกเลิกผมเต็มไปหมดเลยโดยที่แบบไม่มีใครถามเลยว่าแบบเรื่องมันเป็นยังไงยังไงอะไรเงี้ยครับผมยอมรับในส่วนที่ผมผิดตรงนี้ว่าอะ อืม
ระบุในสัญญาว่า after party จะอยู่ในห้าทุ่ม ถูกต้องไหมครับแล้วแล้วทีนี้ อ่า มันเป็นการดีลผิดกับกับทางทีมดนตรีผมเอง อืมครับ
อันนี้ผมยอมรับผิดแล้วมันมันก็เป็นความผิดที่แบบว่า
ผมไม่สามารถทำให้เขาอยู่ต่อได้ครับอีกหนึ่งชั่วโมง

ผมก็เลยเลือกที่จะเงียบเลือกที่จะไม่รับสาย
เพราะแบบ อันนี้ยอมรับผิดตรงนี้ครับ
นี่แหละค่ะ ก็ไม่รู้จะให้คำตอบลูกค้ายังไงก็เลยเลือกที่จะไม่รับสาย

เรื่องนี้เพจสายไหมต้องรอดก็ฝากประชาสัมพันธ์ไปถึงกลุ่มผู้เสียหายรายอื่นๆเลยนะคะว่า
ให้ออกมารวมตัวกันแล้วรวบรวมพยาหลักฐานไปแจ้งความ
เพราะดูจากภาพที่ผู้เสียหายส่งให้ดู
สิ่งที่ตกลงกันไว้กับความเป็นจริงที่จัดให้เนี่ยมันไม่ตรงปกแบบชัดเจน
ซึ่งกรณีนี้อาจจะเข้าข่ายฐานความผิดช่อโกงได้นะคะ